สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการเตือนสามภูมิภาคระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
เมื่อความหนาวมาปะทะกับลมฝนค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่
แผลลงมาปกคลุมจนถึงภาคกลางตอนบนบวกกับลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้น
ปะทะกับลมหนาวทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง
เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงไม่ควรอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใต้ป้ายโฆษณาที่ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เน้นตกในภาคใต้ทั้งสองฝั่งจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ภาคเหนือดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
เก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ภาคอีสานภูเรือจังหวัดเลย สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ครฝนค่อยๆลดลงเรื่อยๆวันนี้เหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้ลมกระโชกแรงไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้ง
และไม่ควรอยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างที่ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ